นี่ครับหนุ่มวัยสิบแปดหลอกเมีย
หลอกเมียว่าอะไรรู้ไหมฮะหลอกเมียว่า
มีเพื่อนรุ่นพี่จ้างให้ไปคุมสถานบริการที่ภูเก็ต

เดี๋ยวผัวไปทำงานก่อนนะเมียนะ

แต่ปรากฏว่าสักพักหนึ่งก็ติดต่อกลับมาหาเมีย
บอกว่าถ้าผมหายไปก็ดูแลกันเองดีนะ
บวกหรือลบเกมมันกำหนดไว้หมดแล้ว
ตอนนี้ตัวช้ำตัวเขียวหน้าเขียวตาช้ำไปหมดหัวโนไปหมด
มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนจะถูกทำร้าย

ว่าสามีจะเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่า

ให้กองปราบตามหาผัววัยสิบแปดคนนี้หน่อยนะครับ
เล่าย้อนกันนิดหนึ่งจากกรณีเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
ตำรวจกองปราบได้รับแจ้งจากภรรยาของนายณัฐพัฒน์รัตนถาวรอายุ สิบแปด ปี
โดยตัวภรรยาบอกว่าสามีเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ต
เพื่อไปทำงานเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยตามคำแนะนำของเพื่อนรุ่นพี่
จากนั้นนะสามีก็เดินทางไปภูเก็ตตั้งแต่วันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา
และปรากฏว่านะครับหลังจากนั้น สามีส่งข้อความมาบอกเธอ
บอกว่ารู้สึกกลัวอยากกลับบ้านแต่มันกลับบ้านไม่ได้
เนื่องจากไม่รู้จักสถานที่และไม่มีคีย์การ์ดเข้าออกโรงแรม
แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้มาทำงานเป็นรอปภหรือว่ามาดูแลความปลอดภัยสถานบันเทิงต่าง
แต่จริงถูกหลอกให้มาเฝ้ายาเสพติด
ทีนี้ล่ะครับเมียได้รับทราบข่าวแบบนี้จากสามี
ก็ตกอกตกใจและสามียังโพสต์ข้อความอย่างที่บอก
ถ้าผมหายไปก็ดูแลตัวเองกันดีนะครับ
ช้ำหัวโนอะไรตาเขียวเฮ้อเวรกรรมอะไรจริง

ทีนี้แหละครับตำรวจกองปราบรับเรื่องแล้วก็ต้องช่วยเหลือใช่ไหมคุณ

เพราะว่าเมียร้องทุกข์มาเมียทุกข์หนักมากนะฮะตำรวจกองปราบ
ปรากฏว่าพอตำรวจเดินทางไปนะคุณ
เห็นนายนัทพัฒน์ยืนเล่นโทรศัพท์อยู่บริเวณระเบียงหลังห้องห้าทับสิบ

น่าชื่นยิ้มแย้มแจ่มใส

ไม่เห็นจะตาปูดตัวเขียวหรือว่าอะไรที่มันดูแล้วถูกกักขังหน่วงเหนียวเลย
ใช่ห้องพักก็อยู่ติดกับสระว่ายน้ำสวยงามนะฮะ
แล้วก็นายนัทพัฒน์เมื่อเห็นตำรวจก็แสดงท่าทีพิรุษ

เจ้าหน้าที่ครับเข้าไปในห้องเหมือนกัน

แล้วไปในห้องนะก็ไปตรวจพบยาไอซ์สองถุง
อุปกรณ์การเสพยึดไว้เป็นของกลางทั้งหมด
สืบสวนไปสืบสวนมาเป็นเรื่องโอละพ่อคุณ

มารับงานที่ภูเก็ตรับงานอะไร
รับงานมาเป็นเพื่อนชายรักชายคนหนึ่ง
ชื่อนายโจ้เขาบอกนายโจ้จ้างงานเขาหนึ่งหมื่นบาท
มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยเจ็ดวันที่ภูเก็ตแห่งนี้

นายนัทพัฒน์ก็เดินทางมาที่ภูเก็ตมาทำงานเจ็ดวัน
จริงแล้วต้องจ่ายเงินค่าจ้างวันที่ สิบหก กันยายน

แต่ทีนี้นะครับปรากฏว่าให้อยู่ต่อแล้วไม่ยอมจ่ายเงิน
สักทีนายนัทพัฒน์ก็เลยต้องหลอกเมียบอกว่า
ไม่สามารถกลับได้แล้วก็ถูกทำร้ายถูกกักขังอะไรแบบนี้นะครับ
แต่ท้ายที่สุดตำรวจแจ้งความว่ามียาเสพติดไว้ในครอบครอง
แล้วก็ไม่เห็นพบเลยว่าเนื้อตัวถูกทำร้ายแต่อย่างใด
และท้ายที่สุดเป็นเรื่องโอละพ่ออย่างที่บอกคือ
มารับงานเป็นเพื่อนชายรักชายคนหนึ่ง
สงสารเมีย เป็นห่วงเต็มที่แจ้งตำรวจปรากฏว่าสุดท้ายโถแฟน

ทีนี้ต้องไปเคลียร์กันอีกนะเคลียร์กับเมียอีกนะ